คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องราวของสายมู
ไปกันต่อที่นางสาวไทยประจำปี สองพันห้า
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวใช่ไหมคะ
ว่าน้องมานิต้าเนี่ยเพิ่งจะไปรำบูชา
พระมงคลมิ่งเมืองที่จังหวัดอำนาจริงมา
เมื่อวานนี้เป็นไงน้องนัทบันเทิงไทยรัฐของเรา
ทีมข่าวไปเจอตัวมาเจอกันปุ๊บ
มาริต้าชวนน้องนัทรำเลยจ้า
เรียกว่าเป็นนางสาวไทยที่รำเก่งรำสวย

แล้วการไปรำบูชาพระมงคลมิ่งเมืองครั้งนี้นะ
มานิต้าบอกเลยว่าพี่จ๋าหนูไปรำครั้งนั้นอะ
คือเป็นการรำแก้บนจ้ะ

ขอเถอะขอให้หนูได้เป็นนางสาวไทย
แล้วก็ได้สมใจจริงค่ะ
และเนี่ยก็เพิ่งจะมีโอกาสกลับไปแก้บนในครั้งนี้ค่ะ
และความปังของมานิต้านางสาวไทยคนนี้

สมัยประกวดยังบนไว้อีกหลายที่เลย
การไปอำนาจเจริญรอบนี้ก็เลยถือโอกาส

มานิต้าเล่าไปขนลุกไปคุณผู้ชม

ตอนประกวดตอนนั้นอำนาจเจริญเขาพาไปประมาณ หกเจ็ด วัดนะคะ
ก็ขอทุกวัดขอทุกวัดขอทุกวัดขอทุกวัด
เลยค่ะเพราะว่าแม่ทุกวัดก็คือบอกว่าวัดแม่ศักดิ์สิทธิ์มากลูก

ไม่มีเทคนิคในการขอแต่มีเทคนิคในการแก้บน
เพราะวันนั้นที่แก้บนแก้บนทีเดียว
แล้วก็คือเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทั่วอำนาจเจริญมาที่นี่
ลูกขอให้ทุกท่านมารวมตัวกันนะที่นี่และแก้บนทีเดียว

โดยโดยนัดใหม่ล่วงหน้าประมาณ สามสิบ วินาที

จากเป็นแบบแดดอยู่ดีก็คึ้มแล้วลมพัด

แต่ก็ไปลำก็ชาวบ้านที่ไปก็ยังน่ารักแบบ
แม่ก็มาแบบจำแม่ได้ไหมจากอำเภอนี้อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักมากค่ะ

แล้วเป็นการแก้บุญแบบสมัยใหม่นะ
รวบตึงที่เดียวเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทั่วทุกสารทิศมาเลย

จริงจังนะเออนางชอบลำส่วนเวทีนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
เมื่อวานนี้เขาจัดงานแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ปุ้ยนะน้องมานิต้านางสาวไทยคนปัจจุบัน
และสมาคมนักเรียนเก่าวชิรวุฒิวิทยาลัย
ก็เปิดโอกาสให้สาวสวยทั่วประเทศมาร่วมสมัครกันได้
ปีนี้จัดแบบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไปเลยจ้า
ใครอยากเป็นตัวแทนจังหวัดไหนติดตามรายละเอียดได้นะคะ
ทางช่องทางของกองประกวดได้เลย
ที่สำคัญผู้ที่ได้ครองตำแหน่งนางสาวไทยปี สองพันห้า
เวทีนางงามระดับโลกด้วยคุณผู้ชม
ว่าแล้วก็รอลุ้นเนาะว่าใครจะเป็นนางสาวไทยคนต่อไป